อีกหนึ่งคลิปนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนขับรถแท็กซี่เหมือนกัน
ก็เป็นคลิปที่มีคนขับรถจักรยานยนต์มีการทำร้ายแล้วก็ต่อว่าคนขับรถแท็กซี่นะคะ
และมีการเผยแพร่กันในโลกโซเชียลล่าสุดคลิปนี้ก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเป็นราว
กลายเป็นคดีความกันเมื่อคนขับรถแท็กซี่นั้นเข้าแจ้งความกับตำรวจเอาผิดนะคะ
โดยนำคลิปนี้แหละค่ะเป็นหลักฐานในการที่จะเอาผิดคู่กรณี
ทางด้านของตำรวจก็เลยได้ตั้งแจ้งข้อหาคู่กรณีฐานทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนค่ะ
นี่ก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ขณะคนขับรถจักรยานยนต์กับคนขับรถแท็กซี่
มีปากเสียงกันแล้วก็ถูกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ
คลิปนี้ถูกบันทึกเอาไว้โดยนางสาวเอซึ่งเป็นผู้โดยสารที่นั่งมาในรถแท็กซี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกราชวิถีช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ล่าสุดนายพิสิทธิ์แซ่เตียซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกภคินนันบุญ
ร้อยเวรของสถานีตำรวจนครบาลดุสิตเอาผิดกับคนขับรถจักรยานยนต์แล้ว
ชื่อคือนายชินไทยสงวนวัยพานิชกุล ก็เข้าแจ้งความเอาผิดกับนางสาวเอข้อหาหมิ่นประมาทที่นำคลิปภาพนี้ไปแชร์เช่นกันค่ะ
ถูกคนขับรถจักรยานยนต์คู่กรณีเข้ามาต่อว่า
กล่าวหาบอกว่าไปขับรถตัดหน้า
ซึ่งนายพิสิทธิ์อ้างว่าตัวเองถูกทำร้ายจึงมาแจ้งความเอาผิด
ตำรวจก็บันทึกไว้เป็นหลักฐาน
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับนายชินทันเอาไว้ก่อนค่ะ